บอกว่าคือสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขนะ
ก็มีหลายเทศกาลไม่ว่าจะเป็นตรุษจีน
รวมไปถึงวันอาทิตย์อย่างที่บอกวันวาเลนไทย
นี่คุณผู้ชมมาล้อมวงดูหนุ่มเหงาคนนี้ดีกว่า

เหงาไม่เท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหต้องยอมรับโควิด

แต่นางบอกว่าไม่ซีแต่ว่าซีเรื่องอะไรรู้ไหม

คุณผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า
ปีที่ผ่านมาคุณแน็กชารีเขาเจอปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหมคะ

เบี้ยวงานโดนโกงเงิน
คือสารพัดมากแต่ด้วยความแน็กชาลีคุณผู้ชมค่ะ
อยู่กับแบบสิงสาราสัตว์ปรากฏว่านางก็ไม่ได้ไปแจ้งคงแจ้งความอะไรหรอก

อนะคะปล่อยผ่านไปค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เรื่องเงินว่าเหงาแล้วเรื่องหัวใจเหงากว่าค่ะ

แฟนนะคะหลายคนอยากรู้ว่าเซอร์แบบผมยาวลากไซแบบนี้ค่ะ
มากกว่าลากไซก็ยาวย้อยแบบคุณแน็กชาลีเนี่ยค่ะ

ขยับมาใกล้มาฟังชัดกันเลยจ้ะแน็ก
บอกหน่อยจิต่า
ว่าแบบยังไม่ได้แบบมีแฟนจริงจังอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าแบบไม่อยากมีลูกไม่อยากแบบไม่อยากแต่งงาน
ถ้ารับได้จุดจบผมว่าคงต้องไปอยู่ในป่า
จุดจบผมว่าคงต้องไปอยู่ในป่า

แบบแมงกระไซคว่ำทั้ง หลายอย่างมากเลยครับ
โดนโกงแบบทำงานไม่ได้ตังค์อะไรแบบเยอะมากเลยครับ

มันเยอะมากโดนอะไรหลายอย่างตั้งแต่เด็กแล้ว

เฮ้ยผมชินมันชิน อ้าวก็ง่ายๆอะ
ผมยังไม่ไปแจ้งความเลยนะนึกออกไหม
เราโดนโดนโกงบ้านเรารีบเอามอไซค์บิ๊กไบค์ใช่ไหม
เราก็เอาไปขายร้านที่แบบเรารู้จักก็ยังโดนโกงอีกอะไรอย่างนี้
โอ้เอ็นดู
ยินเสียงพี่นักข่าวไหมบอกว่าไม่ได้นะแน็ก ไม่ได้นะ
ถ้าจะปล่อยให้ไอ้คนโกงมันทำจนเป็นชินชาแล้วนะ

จะเอารถไปขายเพื่อเอาเงินมาแบบใช้หนี้ปรากฏโดนโกงซ้อนไปอีก
อะไรเจ็บใจตรงร้านคนรู้จักกันพี่แจ๊คยังจะ
ฉันว่าถ้าแน็กมีแฟนต้องเป็นแฟนที่ไม่ยอมคนแบบแน็ก เออต้องแบบบู๊ต้องสู้

งานเดียวกันคุณผู้ชมเจอพี่พีชทองเจือค่ะ
ตอนนี้ก็อัปเดตความเป็นป่าดันก่อนนิดนึงนะคะ
ส่วนหนึ่งแล้วก็ดูแลลูกสาวนะคะน้องเซย่าซึ่งป่วยเป็นไทรอยด์ไง
แต่อีกคนนึงน่ะน้องมีย่านี่คนนี้คุณผู้ชม

ภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตนะคะ ชื่อเหมาะกับพวกเรามาก

คุณพ่อพีชเป็นคนสกรีนบทให้เลยนะคะ
อ่านทุกบรรทัศน์แถมยังให้ครอบครัวช่วยกันต่อบงต่อบท
น่ารักจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าถามเนี่ยไม่ได้อยากให้น้องทำงานตรงนี้
แต่ถ้าน้องสองคนชอบก็ดัน
แต่ว่าเราอยากให้น้องลองหลายอย่างว่าชอบอะไรมากที่สุด
ก็เวลาหน้าเซ็ตอย่างนี้ค่ะเวลาซ้อมก่อน
แล้วก่อนก่อนถ่ายจริงคุณพ่อก็จะแบบ
มายืนข้างๆแล้วก็แบบ
คุณพ่อก็จะช่วยเรื่องสายตาด้วยอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็คือในหนังก็จะเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็อ่านบทแล้วพูดเป็นภาษาใต้
พากย์เสียงค่ะ
เปลี่ยนสลับเป็นผู้ชายผู้หญิงไปเรื่อยๆ ค่ะ

โอ้โหแต่หน้าคุณก็ห้าวใช้ได้เหมือนกันนะ
พูดชื่อเรื่องแล้วพร้อมมีเรื่องแล้ว